ต่อกันที่คุณพ่อกันบ้างดีกว่าแต่คุณพ่อคนนี้คุณบอยพิษนุบอกเลยว่า
ลำบึกมากเลย
ลูกสาวเขายังเล็กนะคะคุณผู้ชมค่ะแค่เจ็ดเดือนนิดเองนะจ๊ะ

เราจะเห็นบ่อยเลยนะน้องเฟรยาโถ่ลูกน่าเอ็ดดู
รวมถึงภรรยาด้วยเนี่ยภรรยาเขาคุณอาแมนด้าก็มีทั้งลงรูปลงคลิปนะคะ
ให้ได้ดูกันเรียกว่าเหอะกันทั้งบ้านเลย
ล่าสุดค่ะน้องทอปัดบันเทิงไทยรัฐนี่แหละ
ได้เจอพี่บอยก็ขออัปเดตพัฒนาการลูกสาวเจ็ดเดือนสักหน่อย

แบบนี้จะมีคนที่สองอีกหรือเปล่าแล้วก็อยากจะให้เข้าวงการไหม
รวมไปถึงที่พี่หลุยสก๊อตได้เจอหลานสาวด้วยเขาไปทำคลิปแล้วเขาไปเจอกันไง
บอยเนี่ยเขาบอกนะคะว่านัดไปเจอกันแบบปุบปับ
หลุยอานุ่นเนี่ยก็ซ้อมเห็นแล้วมันใจอ่อนเนอะมันอยากมีเบ
กัน แต่ว่าไม่ได้พูดคุยเรื่อง plan การมีลูกของทั้งคู่นะคะ เพราะว่าไม่อยากจะให้กดดันอะไรมาก เดี๋ยวเราไปฟังทั้งหมดทั้งมวลจากพี่บอยเลยจ้า คนที่สองต้องแล้วแต่อแมนด้าเขาเลยอะเพราะว่าเขาเป็นคนตั้งท้องเนาะ เขาคงยังเหนื่อยอยู่หรือเปล่าไม่รู้
ยังไงก็ได้นะมีสองคนก็ได้หนึ่งคนก็โอเคนะเพราะไปดูค่าเธอมาแล้วก็โอ้โหโหดเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเขาได้ได้จากเราไปหมายถึงว่าได้ความกล้าแสดงออกหรือว่าการการที่แบบว่าเจอคนแล้วไม่กลัวและชอบเรื่องของการบันเทิงอะไรอย่างนี้

อาหลุยอานุ่นไปเจอไปเป็นทริปปุบปับครับเขาก็วางแพลนกันอยู่ก็ซ้อมกันอยู่เหมือนที่หลุยบอกกันแล้วว่าก็ซ้อมลองมีอยู่
ก็เป็นกำลังใจแหละจริงๆอะด้วยด้วยความที่แบบเราเราเคยผ่านตรงนี้มาก่อนเราจะไม่ค่อยถามเขาเยอะช่วงตอนที่เราถูกถามเยอะเนี่ยมันเป็นแรงกดดันไปในตัวที่จะแบบว่าเหมือนจริงๆมันก็คือความเป็นห่วงแหละแต่บางทีผมว่าเขาก็คงจัดการในส่วนของเขาอยู่แล้วแหละ อืมนะคะก็รอลุ้นคุณหลุยกันต่อไปนะคะ